คุณผู้ชมคะมีพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้
กลุ่มนักเรียนอาชีวะเป็นสิบคนเลยค่ะ

มีดยาวมีดพระอะไรเต็มไปหมด

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าห้างสรรพสินค้าแถวบางแค

เลยอะ โทรศัพท์ไม่เข้าเลยพี่ ปลาแล้ว นี่เนี่ยนี่นี่นี่
ถ่ายถ่ายทะเบียนรถ
ถ่ายวิดีโอไว้หมดแล้วนะพวกมึงอะ

ดูดูดูดิ ดูพวกมัน

จะได้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับกลุ่มนี้
ถ่ายทะเบียนรงทะเบียนรถอะไรเอาไว้ชัดเลย
แล้วมันก็จะมีภาพบางจังหวะที่จะเห็นคนเนี่ยเห็นไหม
นอนกองอยู่กับพื้นเลือดไหลอะไรแบบนี้

แล้วก็จะมีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างไปช่วย
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
ริมถนนเพชรเกษมหน้าห้างเลยค่ะ
ตำรวจสนหลักสองอาสาสมัครอปพรไปตรวจสอบเจ็บไปสอง
เป็นนักศึกษาชายจากวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

ถูกตีถูกฟันหัวนี่เลือดโชคเลย

จมกองเลือดอยู่หน้าวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
รายที่สองที่เจ็บค่ะนายมหัชนะอายุยี่สิบ
นอนร้องโอดโอยอยู่หน้าร้านขายปลาเผา
ถูกมีดฟันแขนฟันหัว

เจ้าหน้าที่ก็รีบช่วยส่งโรงพยาบาลเกษมราชบางแค
วันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนี่

ไปคุยกับคุณพัชระอายุ

เป็นคนที่อยู่ในคลิปที่เข้าไปช่วยอะค่ะ
เขาบอกว่าตอนนั้นก็ขี่วินตามปกติ
มีมีดสั่นมีดยาวประทัด
วิ่งไล่ฟันกันไปมาแล้วล้มไปต่อหน้า

เขาบอกตอนนั้นไม่ทันคิดเรื่องกลัวคิดแค่ว่าอยากจะไปช่วยเขา
คนเจ็บออกมาก่อนเพราะถ้าปล่อยไว้อาจจะตายนะ
อาจจะโดนรุมฟันจนตายก็ได้นะ ที่เห็นตอนที่ผมมามาเนี่ย
คือเลือดเลือดค่อนข้างเยอะแต่แผลที่ผมเห็นอะ
ผมเห็นอยู่ประมาณแผลหรือสองแผลที่เกิดขึ้นที่หัว
ซึ่งเป็นเป็นแผลที่ค่อนข้างใหญ่น่าจะเกินสี่หรือห้านิ้วเนี่ยครับ
แล้วแผล ผมไม่แน่ใจว่าเกิดเกิดจากอะไรหรือว่าโดนโดนอะไร
เพราะว่าอาวุธมันค่อนข้างเยอะไม่ว่าไม่ว่าจะมีดมีดสั้นมีดยาว
มุดมันเยอะเราไม่รู้ว่าโดนมาก่อนที่จะล้มหรือเปล่า
ต้องชื่นชมพลเมืองดีที่ไปช่วยด้วยค่ะมีพลเมืองดีอีกคนนึงค่ะ
ที่คุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราไปคุยก็คือเจ้าของร้านปลาเผา
ก็ช่วยชีวิตหนึ่งในคนเจ็บที่ไปหลบที่ร้านอะนะคะ ครับ
ก็บอกว่ามีวัยรุ่นผู้ชายโดนฟันเลือดไหลอาบวิ่งมาที่ร้าน
ยกมือขึ้นแบบว่าเนี่ยแขนเกือบขาดอะแขนห้อยเลยอะ
ถูกฟันหัวด้วยที่หลังด้วย แล้วเห็นว่ามีคนจะยิงซ้ำ
ก็เลยยกมือไหว้นะคะคุณพี่ผู้หญิงท่านนี้ยกมือไหว้
บอกพอแล้วลูกพอแล้วลูกอย่าทำถึงตายเลย
แค่นี้เขาก็เจ็บแล้วก็ไปช่วยคนเจ็บไอ้กลุ่มผู้ก่อเหตุ

แต่ไอ้หนึ่งกำลังชักปืนออกมาก็เลยขอเขาไว้เขาก็เลยพากันออกไป
ครับ ทันทีที่เขาออกไปน้องคนที่โดน เป็นยังไงสภาพ เออ มันแย่
แล้วอะเลือดมันออกเยอะมากเลยแล้วก็ตรงที่แขนมันด้วยอะ
แขนมันเวอะเวอะเวอะตรงนี้เวอะออกหมดเลย ก็เลยเอาผ้าอะไรมาพันให้เขา
ว่าป้าผมไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยผมไม่ไหวแล้วผมหายใจไม่ออก
ก็เอายาดมยาอะไรช่วยกันเอายาดมมาให้มันดม
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นภาพแบบไม่ได้เซ็นเซอร์เลือดเยอะจริง
คือแขนเกือบขาดจริงจริง นี่ใจคอจะเอากันถึงตายจริงเหรอเนี่ย
คุณพี่ท่านนี้คือแบบเป็นพลเมืองดีต้องยกมือไหว้เขา
ใช่พอแล้วพอแล้วลูก รวมทั้งพี่วินจอยอเลยนะ
ถ้าไม่เข้าไปห้ามตรงนั้นนี่ก็ ไม่รู้จะถึงตายกันหรือเปล่าไงพี่อุ๋ย
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าค่ะสั่งประชุมชุดสืบสวนเลยนะคะ
ตำรวจจับกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุได้หนึ่งคน หนึ่งคนนะฮะ
ก่อเหตุกี่คนคะคุณผู้ชมคะตามภาพ อ่าแต่จับได้แล้วคนหนึ่ง
ก็ยังดีอืมอะจับได้คนนึงคือจับได้เร็วแหละ
ไปชั่วโมงนึงจับได้คนนึง ตำรวจก็เลยนำตัวมาสอบปากคำ อันนี้นี่คนนี้
จะได้ขยายผลไปเลยค่ะใครร่วมก่อเหตุบ้าง ครับ
ดูจากกล้องวงจรปิดก็ไม่ต่ำ กว่าสิบ อะค่ะสับไม่เข้าเลยพี่
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าอาจจะถึงยี่สิบ ด้วยซ้ำนะคะ ปลาแล้วอืม
นี่ค่ะก็เหมือนกับเขามาเจอกันโดยบังเอิญ

โอ้โหดูสิ